คุณผู้ชมครับมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สงขลานะฮะก็ทวงหนี้กัน
เป็นเพื่อนกันนะ มาเจอกันก็เลยทวงหนี้กันทวงกันไปทวงกันมา ยิงกันตายเลยฮะ เดี๋ยวไปดูนะฮะวินาทีที่ทางยายของผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาได้เจอผู้ที่เสียชีวิต ว่าหลานเขาถูกยิงตายนะฮะ ค่ะ ค่ะ
นี่คือยายของนายประพัฒน์หนูน้อยนะฮะนายประพัฒน์หนูน้อยชื่อเล่นชื่อนุกอายุยี่สิบหกปี
เมื่อคืนนี้ยายก็มาเห็นศพหลานชายนอนจมกองเลือดเสียชีวิตอยู่ ร้องไห้ เนี่ยฮะ
แทบจะล้มซุดไปกองกับพื้นอะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ริมถนนราชอุทิศหนึ่งตำบลบ่อยางอำเภอเมืองสงขลาเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
นายประพัทธ์หรือว่านายนุก เสียชีวิตอยู่ในสภาพถูกยิงเข้าที่หัวไหล่ซ้ายทะลุปอดแล้วก็ชายโครงด้านขวา
นะฮะ นี่ครับ นายประพัฒน์คนนี้นะครับอายุเพิ่งยี่สิบหกปีฮะ
แล้วก็มีจักรยานยนต์ของผู้ตายที่จอดทิ้งอยู่ใกล้กับศพนะครับ
เพื่อนของผู้ตายบอกว่าก่อนเกิดเหตุ เขานั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของนายประพัฒน์มา
หลังจากเสร็จธุระก็กำลังขี่รถกลับบ้านกันเมื่อคืนนี้ตอนที่เลี้ยวรถจะเข้าซอยราชอุทิศหนึ่ง
เจอกับนายพรมงคลกาญจนบันอายุสามสิบหกปีนายพรมงคลชื่อเล่นว่านายเบิร์ต
ในเบิร์ตเนี่ยคือคนยิงนายประพัทธ์หรือว่าในนุกเสียชีวิตนะ
ซึ่งเพื่อนของนุ๊กเนี่ยบอกว่าเบิร์ตกับนุ๊กเนี่ยความจริงเขาเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนต่างวัยกันนุ๊กอายุยี่สิบหกเบิร์ตอายุสามสิบหก
ตอนนั้นกำลังขี่รถจะเข้าบ้านกันระหว่างทางแล้วเจอเบิร์ตพอดีนะฮะ
ขี่กันไปแบบนี้นะฮะนุ๊กก็เลยทวงเงินเบิร์ต
ก็ทวงกันไปทวงกันมาขี่รถเถียงกันมาตลอดทางประมาณหนึ่งร้อยเมตร
แบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ จนสุดท้ายทั้งคู่ก็เลยตัดสินใจ
จอดรถลงมาคุยกัน จุดเกิดเหตุนี่ใกล้ใกล้บ้านในเบิร์ตมือยิงละนะฮะ
ก็ยังตกลงกันไม่ได้นะฮะ จนในนุกเนี่ย ตบหน้าในเบิร์ตไปทีนึง
แล้วก็หยิบโทรศัพท์มือถือออกมาจากกระเป๋าเหมือนกับกำลังจะโทรศัพท์
ในเบิร์ตอยู่อยู่ชักปืนเก้ามอมอขึ้นมาแล้วก็ยิงเลยฮะ
นี่ฮะตอนที่นุ๊กกำลังจะโทรศัพท์เบิร์ตก็ชักปืนขึ้นมาแล้วก็ยิงใส่
นุกเห็นก็พยายามวิ่งหนีแต่ไม่รอดฮะ ถูกยิงเข้าจนได้ครับ
แล้วก็ล้มลงขาดใจตายคาที่เลยฮะ ซึ่งเพื่อนของในนุกบอกว่า
ในเบิร์ตเนี่ยยังหันปากกระบอกปืนมาที่เขาด้วยนะ อ่า ค่ะ
แต่ไม่ยิงฮะบอกว่าให้หนีไปไม่งั้นจะยิงอีกคนนึงนี่
ก่อนที่ในเบิร์ตจะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป นี่ครับ
แล้วพอยายทราบข่าวก็มาฮะเห็นศพหลานชายก็แบบโอ้โห
ร้องไห้แทบขาดใจ วันนี้คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับที่จุดเกิดเหตุ ญาติญาติของ
นุกที่เสียชีวิต ก็นำทูบเทียนดอกไม้มาวาง
เพื่อเชิญดวงวิญญาณนะฮะ ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะทูบยังปักอยู่เลย ตอนนี้ญาติตั้งศพ นายประพัฒน์
หนูน้อยหรือว่าในนุกวัยยี่สิบหกปีอยู่ที่วัดโรงวาด
ที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา มีพิธีรดน้ำศพไปเมื่อช่วงเย็นนะฮะ
ก็ท่ามกลางความโศกเศร้าของญาติพี่น้องและครอบครัว
นางสาวอำพรแม่ของผู้ตายบอกว่าปกติตัวเองอยู่ที่กรุงเทพ
ทราบข่าวเมื่อคืนว่าลูกถูกยิงเสียชีวิต
วันนี้ก็เลยเดินทางมาที่สงขลา
ลูกชายเพิ่งพ้นโทษมาจากเรือนจำสงขลา
ติดคุกคดียาเสพติดอยู่ประมาณหนึ่งเดือน
ลูกชายเนี่ยรู้จักกับในเบิร์ตดีนะ

โดยในเบิร์ตยืมเงินลูกชายไปเมื่อสี่ห้าเดือนก่อน

หน้าของผู้ก่อเหตุนะฮะ
แม่ของผู้ตายบอกว่าเมื่อสี่ห้าเดือนก่อน เบิร์ตเนี่ย ได้นำเงินมาคืนที่แม่ สี่พัน แต่ว่ายังค้างอยู่อีกสองสามหมื่น
เบิร์ตยืมเงินลูกชายไปสองหมื่นกว่าบาท เพิ่งเอามาคืนสี่พันยังค้างอยู่
ซึ่งเบิร์ตบอกว่าเดี๋ยวถ้ามีผมจะทยอยคืนให้
แม่ของนุ๊กบอกว่าก็ไม่รู้ว่าตกลงแล้วยืมกันไปเนี่ยยืมเท่าไหร่แน่
แต่นุ๊กบอกว่าค้างอีกสองสามหมื่นแล้วเป็นเงินค่าอะไรก็ไม่รู้นะ
แต่คิดว่าคงไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติดหรอก
เพราะว่านุ๊กบอกว่าเลิกแล้วแม่ผมเลิกไปแล้วเรื่องยาเสพติด
เดือนที่ผ่านมาลูกชายไม่มีเงินใช้ก็เลยต้องไปทวงเบิร์ตอีก
อันนี้คือนุ๊กผู้ตายนะฮะแม่บอกว่านุ๊กก็ไปทวงเงินเบิร์ตอีกหลายครั้ง
แต่เบิร์ตก็ตอบกลับมาว่าอย่ามาเยอะ เดี๋ยวมีเดี๋ยวคืนเอง
ประมาณอย่างนี้อันนี้แม่ของนุ๊กบอก
แม่บอกว่าส่วนตัวก็ไม่ได้สนิทอะไรกับเบิร์ต
แต่รู้ว่าความจริงแล้วเบิร์ตเนี่ยก็เป็นคนมีฐานะนะ
แต่ก็มีเส้นสายดีด้วย ก็เลยอยากให้เบิร์ตรับผิดชอบนะ
ถ้าจะมาขอเข้ามาศพก็พร้อม เรื่องนี้ไหนมันก็เกิดขึ้นแล้ว
แม่ก็บอกว่าแม่ก็ทำใจได้ถ้าเบิร์ตจะมาขอเข้ามาศพลูกชาย
บ่อยเยอะเขารำคาญอะไรแบบนี้ค่ะ

ไม่ครั้งเดียวนั้นแหละแล้วก็ไม่คืนนานแล้วมั้ง
ยาเสพติดนกก็ไม่ได้ทำยาเสพติดแล้ว
เมื่อก่อนนั้นที่โดนจับนั้นที่เพิ่งออกมาจากคุกนั้นก็ยาเสพติด
แต่นี้เขาออกมาเขาทำเว็บเขาไม่ได้ทำยาเสพติดแล้ว
ส่วนทางฝั่งของในเบิร์ตผู้ก่อเหตุนะครับ
มีคุณยายนะฮะคุณยายุแปดสิบชื่อว่านางชุมศรีบอกว่า
ได้ยินเสียงปืนดังหลายนัดเมื่อคืนนี้
เพราะว่าที่เกิดเหตุมันใกล้บ้านในเบิร์ต
แต่ยายบอกว่าไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องที่หลานไปยิงคนตาย
เพราะปกติหลานชายไม่ใช่คนที่จะไปหาเรื่องมีเรื่องกับใคร
แล้วก็ไม่เคยรู้ได้ว่าหลานเนี่ยมีปืน
ปกติหลานเป็นคนไม่ค่อยพูดนะ
ก็เลยไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรกับใครบ้าง
แล้วก็ไม่รู้ว่าใครติดเงินใครกันแน่

รับว่าก่อนหน้านี้หลานชายเคยติดยาเสพติด
แต่ช่วงหลังหลานชายไม่ได้ยุ่งเกี่ยวแล้ว
แล้วก็ไม่รู้ว่าประเด็นที่ทวงเงินกันเนี่ย
มันจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือไม่
แต่ส่วนตัวเชื่อว่าที่หลานชายยิงไป
น่าจะเพราะโมโหที่ถูกเพื่อนรุ่นน้องตบหน้าก่อน
ไม่เคยมีใครทำกับเขาอย่างนั้นเขาไม่เคย เอามาให้เห็นอะ ไม่เคยเห็นก็มีปืน ยายยังนึกว่าใช่
เบิร์ตไงถึงว่าเบิร์ตไม่เคยมีเรื่องแบบนี้เพราะเขาก็ไม่เคยมีไงปืนอะ
ยังนึกในใจแต่ไม่ได้พูดกับใครอยู่คนเดียว

ไม่ใช่ด้วยให้ด้วยความอะไรทั้งสิ้น

ดีกันมา

ที่เขายาเสพติดไม่จริงเลย

ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

เพราะว่าพยานได้มีการชี้ตัว

ทีมสืบสวนก็เลยไปตรวจค้นบ้านสามหลังค่ะครับบ้านเลขที่สิบเจ็ดถนนราชอุทิศหนึ่ง
เป็นบ้านที่ในเบิร์ตอยู่กับครอบครัวและลูกสาวอายุสิบขวบ บ้านเลขที่สี่สิบทับสิบเอ็ด
ถนนราชอุทิศหนึ่งเป็นบ้านของพ่อเลี้ยงที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดทิ้งไว้หลังก่อเหตุนะคะ
บ้านเลขที่ยี่สิบเก้าทับหนึ่งเจ็ดสี่อำเภอเมืองสงขลาเป็นบ้านของพี่สาว
แล้วก็ไปเจอรถจักรยานยนต์ที่พ่อเลี้ยงขี่ไปจอดทิ้งไว้ที่บ้านหลังนี้อีกที
เพราะว่ารถจักรยานยนต์คันนี้เป็นรถของพี่สาวอืม
จากการตรวจค้นบ้านทั้งสามหลังไม่เจอในเบิร์ต
ไม่เจอปืนที่ใช้ในการก่อเหตุยังจับในเบิร์ตไม่ได้ค่ะ
เพื่อนของผู้ตายบอกว่าในเบิร์ตกับนายนุ๊กเนี่ยเขารู้จักกันในเรือนจำนั่นแหละ
พอพ้นโทษออกมานุ๊กไปเล่นพนันได้เงินแสนกว่าบาท

ทีแรกก็ทยอยใช้แล้วเหลืออยู่สองสามหมื่นเนี่ย

ค่ะแล้วก็เคยทวงกันถึงขั้นชกต่อยกันมาแล้วด้วยรอบนึงอย่างนี้ค่ะ